เหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้นกลางถนนยามค่ำคืนนะฮะ
โอ้โหน่าตกออกตกใจนะ ตกออกตกใจสิ
ผู้หญิงสองคนนะคะขับรถไปแล้วมันมืด
คุณผู้ชมถนนเส้นนั้นนะคะบริเวณเส้นถนนศาลายานะนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่ามีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหลังตลอดเลย
แล้วมันเปลี่ยวที่สำคัญมีจังหวะที่เขาปาอะไรบางอย่างใส่รถด้วยค่ะ ครับครับ

เนี่ยกรี๊ดกันทั้งรถเลยนะคะสองสาวที่อยู่ในรถคุณผู้ชมคะ
คือเธอขับรถกันไปสองคน
ช่วงเวลาตรงนั้นมันก็มืดแล้วเห็นเลยนะ
บนถนนสายศาลายาจอมถนอม
ที่สำคัญค่ะในรถคันนี้มีเด็กน้อยอายุสี่เดือนด้วยนะคะ

ใช่นะคะแต่จริงแล้วคุณผู้ชมค่ะ
คือมันเป็นเหมือนเป็นถุงแกงอะค่ะ แล้วอะนี่นี่อะเดี๋ยวลองดู ใช่ฮะ
เดี๋ยวลองดูกล้องหลังอีกทีหนึ่งค่ะซึ่งเธอเนี่ยรถคันนี้เนี่ย
ติดทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนั่นเอง ลองดูว่าจังหวะนี้ ครับ
คนก่อเหตุขี่รถตามมาตลอดทางเลยจับภาพไว้ได้นะคะ
อันนี้กล้องหลังค่ะลักษณะคล้ายกับว่าคนขี่จะเมาซะด้วย

โอ้โหเนี่ยเป็นเหตุการณ์ประทึกนะคนขี่คนนี้ตามมาข้างหลังแล้วสักพักหนึ่ง
ไปขี่ตอนไหนไม่รู้มาสวนทางกับรถเธอ

ปลาถุงแกงใส่ที่รู้ว่าเป็นถุงแกงไม่ใช่หินเพราะอะไรคุณ
คือทางผู้เสียหายเขาขับรถกลับไปยังจุดเดิมจุดที่ถูกปลา
แล้วมันไปเจอหลักฐานก็คือถุงแกงคุณ
ว่าผู้ชายคนนี้เอาถุงแกงมาปลาก็งงอยู่เอ๊ะทำไมเอาถุงแกงมาปลา
นั่นน่ะสิแล้วเธอก็ไม่รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะคะ
แต่เธอเนี่ยเอาคลิปไปโพสต์นะคะเพราะอยากให้ชาวเน็ตช่วยกันแจ้งเบาะแส
ตามตัวคนร้ายคนนี้เธอใส่แคปชั่นในโพสต์แบบนี้นะว่า
ตกใจมากเจอแบบนี้เราไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร
ในรถมีเด็กสี่เดือนอยู่ด้วยถ้าหักหลบจะเป็นยังไง
อยากจะให้จับตัวให้ได้ค่ะมีอีกแคปชั่นนะเธอยังบอกนี่นี่เด็กน้อยสิ
ดีนะน้องไม่ได้เป็นอะไรนะคะอ่าอีกแคปชั่นเธอบอกนะคะว่า
แจ้งความแล้วกำลังตามตัวค่ะแต่อาจจะตามยากเพราะไม่เห็นป้ายทะเบียน
เหตุเกิดอย่างที่บอกว่าศาลายาจอมถนอมใครช่วยตามได้มีรางวัลและน้ำใจให้ค่ะ
เธอบอกแบบนี้อันนี้อยู่ที่สภนะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามจากผู้เสียหายเพิ่มเติมนะ
ว่าเธอบอกแบบนี้ว่าสรุปแล้วถุงแกงที่ถูกปลาใส่เป็นถุงลาบ
และแม้ว่ารถจะไม่เสียหายใดแต่เธอหวาดกลัวและไม่กล้าขับรถคนเดียวอีก
ยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะคะและถามว่าเอ้าไปมี
ยืนยันว่าไม่มีถามว่าเป็นเรื่องของการที่ไปเปิดไฟสูงใส่เขา
หรือเปล่าเธอบอกไม่ใช่เพราะรถของคนร้ายเนี่ยอยู่หลังรถของเธอแล้วจะไป
เปิดไฟสูงได้ยังไงแต่ยอมรับว่าจังหวะที่เข้าซอยเปลี่ยวๆเนี่ยมีเหมือนกันที่
ไฟสูงค่ะ ความคืบหน้าทางคดีอย่างที่บอกว่าแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ปลายทาง
จังหวัดนนทบุรีนะคะตำรวจบอกเดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดแถวที่เกิดเหตุนะ
แล้วก็มีกล้องที่คาดว่าจะเห็นป้ายทะเบียนของรถคนก่อเหตุได้ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นกล้องของอบตก็จะติดวันเสาร์อาทิตย์น่าจะต้องทำเรื่องขอวันจันทร์ค่ะ
หนูก็ไม่กล้าขับรถคนเดียว กลางคืนแล้วอะไม่กล้าแบบไม่กล้าไปไหนอะ
แล้วมันก็ระหวัดระแวงอะหนูอยากจับตัวให้ได้แล้วก็ถามว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร
เราเคยมีปัญหากันเหรอหนูก็อยากเคลียร์ว่าทำไมทำแบบนี้
แล้วถ้าหนูหักหลบอะ ลำพังหนูไม่เท่าไหร่แต่มันมีเด็กสี่เดือนนะพี่
เด็กถ้าหักหลบมันก็เป็นอันตรายอะ ก็อยากให้อยากให้ตามคนที่ปลาค่ะ
ให้เร็วที่สุด อืม ป่านนี้เขาคงรู้ตัวแล้วมั้ง
เพราะว่ามันออกข่าวไปเขาคงคิดหาคำแก้ตัวได้แล้วมั้ง โอ้ยนี่แหละค่ะเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น